ส่วนที่ฉะเชิงเซามีอีกหนึ่งอุบัติเหตุรถกระบะซิ่งแซงขวานะ

แต่แซงไม่พ้นไงพอไม่พ้นไปชนทั้งหมดห้าคันรวดนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคือมีผู้เสียชีวิตถึงสามศพแล้วหนึ่งในนั้นน่ะเป็นหญิงตั้งครรภ์สามเดือนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวาน
บนถนนสายสามสามห้าหนึ่งหัวสำโรงหนองปลาตะเพียนอำเภอแปลงยาวที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ภายในรถก็พบคนขับเสียชีวิตคือนายสมเจตพดุงเดชอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
และในรถคันนี้มีผู้เสียชีวิตอีกสองศพหนึ่งในนั้นเป็นหญิงตั้งคันสามเดือนก็เรียกว่าตายทั้งกลมอะค่ะ
ยังไม่ทราบชื่อผู้เสียชีวิตเพราะว่าไม่มีเอกสารใดติดตัวมานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพนมค่ะเขาก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดร่างผู้เสียชีวิตออกมาอย่างทุลักทุเล
คือต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงนำร่างออกมาได้ค่ะ
จากนั้นยังไปพบรถยนต์อีกสามคันซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะเพราะว่าถูกเฉียวชน
แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บอันนี้ก็ยังเคราะห์ดีค่ะ
จากการสอบถามทราบว่ากระบะไททันสีดำเทาเนี่ยมาจากอำเภอแปลงยาวแล้วคือขับแซงขวามาด้วยความเร็ว
แต่คือแซงไม่พ้นก็เลยไปเฉียวชนรถตู้ก่อนและเสียหลักไปชนรถคันอื่นอีกสามคัน
จนมีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็นำร่างสองสามีภรรยาไปฝากเก็บที่โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรฉะเชิงเทรา
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนของสองสามีภรรยาได้ว่าเป็นใครนะคะ
ยังอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนคือติดตามญาติก่อนว่า
ทราบข่าวยังไงรีบมาแสดงตัวก่อน
จนกระทั่งช่วงเก้านาฬิกาที่ผ่านมาทางตำรวจก็แจ้งว่า
มีนายชัศนุพงศ์กำลังประสิทธิ์อายุสี่สิบห้าปี
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนของสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตคู่นี้
ก็ไปพบเจ้าหน้าที่และแจ้งว่าทั้งสองคนเป็นคนกรุงเทพ
เดินทางมาเพื่อจะมาเที่ยวหาเขานี่แหละ
คือเขาเป็นเพื่อนกับสองสามีภรรยานี้แล้วสองคนนี้คือกำลังมาหาเขา
เขามีบ้านอยู่ที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม
ห่างจากจุดเกิดอุบัติเหตุไปไม่ถึงสิบกิโลเองค่ะ
ช่วงเช้าเขาดูข่าวค่ะเขาเลยทราบ
แล้วรู้สึกตกใจมากว่า
คือเนี่ยคือคนรู้จักคือเพื่อนของเขาเองนะคะ
เขาก็เลยเป็นคนที่ติดต่อไปทางญาติของผู้ตาย
ซึ่งคนที่เป็นสามีเป็นเพื่อนกับเขาคือนายสมบูรณ์จอมแปลงอายุสี่สิบห้าปี
แต่ว่าชื่อสกุลจริงของภรรยาเพื่อนอันนี้คือเขายังไม่ทราบ
ทั้งคู่เพิ่งอยู่กินกันได้ไม่กี่ปีค่ะ
ฟังเสียงของเพื่อนของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
เพื่อนมาจากกรุงเทพอะครับพอดีจะมาหาผมที่
ก่อนสองทุ่มผมโทรไปหาก็ติดต่อไม่ได้
ส่วนนี้เขาเป็นเป็นแฟนกันหรือเป็นไงฮะสองผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี่ยครับ เป็น

อยู่ด้วยกันประมาณนานประมาณประมาณ กี่ปีครับประมาณสองสามปีฮะ
นี่ค่ะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพนมจุดแปลงยาว
เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้คือถ้าให้สันนิษฐาน
มันเป็นความประมาทของคนขับรถกระบะไททันนะคะ
เพราะว่าเป็นคนขับแซงสับเลนจนเป็นเหตุเศร้าขึ้น
แล้วคือถนนบริเวณนี้มันมืดมากเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย
ขอให้ผู้ใช้ทางระมัดระวังในการใช้เส้นทางดังกล่าวด้วยนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าสองสามีภรรยา
นี่คือเขาไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะก็อาจจะไม่ทราบ
แต่ขับรถยังไงต้องระมัดระวังมากนะคะ
ยิ่งไปในเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยด้วยนะคะ